เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะ
เป็นเหตุการณ์คือคุณแม่ของน้อง

ไปแจ้งความที่สนหัวหมาก
บอกว่าน้องอายุสิบสองปีถูกบังนัด
ผู้ชายอายุสี่สิบปีก็รู้จักมักคุ้นกับครอบครัวเป็นอย่างดีนั่นแหละค่ะ
ล่อลวงไปข่มขืนที่ตึกร้างแห่งหนึ่งที่ซอยรามคำแหง
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณตึกร้างเจ็ดชั้น
อยู่ท้ายซอยซอยรามคำแหงแปดสิบเอ็ดทับสี่นะคะ
ไปหาเรื่องของพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
จุดเกิดเหตุอยู่บนชั้นห้าของตึกร้านแห่งนี้นะคะ
ไปพบหมอนที่นอนต่างสภาพเก่าเลยนะคะ
เขาก็เลยมีการเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานออกไปพบชุดชั้นในด้วยนะคะ
ทีนี้ระหว่างลงพื้นที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
บอกว่าไปพบพยานคนหนึ่งให้ข้อมูลว่าที่จุดเกิดเหตุ
ลักษณะคือเป็นบ้านร้างหลังสถานบันเทิงเก่า
ก่อนหน้านี้พยานบอกว่าเห็นบางนัดมาบ้านร้างแห่งนี้

ในวันเกิดเหตุเห็นบังนัดจูงมือน้องผู้หญิงมาหาเขาก็คือมาหาตัวพยาน
แล้วก็ชักชวนให้ไปกินข้าวด้วยกันแต่ตัวพยานปฏิเสธ
จากนั้นแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเนี่ยโทรมาก็เลยทราบเรื่องว่าอ๋อ
ที่สุดแล้วก็เลยทราบว่าที่เอาน้องมาก็คือบังนัดพาน้องมาเนี่ย
พามาข่มขืนที่ตึกร้างแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์
มีสวัสดิ์ภูมิกับสนหัวหมากบอกว่า
ขณะนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

พอไปสืบแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ
รู้จักมักคุ้นกับพ่อและแม่ของน้องผู้หญิงที่ถูกกระทำชำราวเป็นอย่างดี
ก่อนหน้านี้บังนัดมีหน้าที่ไปรับไปส่งน้องที่โรงเรียนเป็นประจำ
คุณแม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
หลังจากนั้นอยู่บางนัดก็หายไปสักประมาณหนึ่งเดือน

กลับมาหาน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีที่บางนัดล่อลวงไปกระทำชำราว
มาหาน้องในบ้านวันที่เกิดเหตุ
คือน้องอยู่เพียงลำพัง
โดยบางนัดพยายามที่จะพูดจาหวานล้อมชักชวนให้ออกไปข้างนอก
และสุดท้ายก็ไปก่อเหตุนั้นขึ้นนะคะ
กระทั่งแม่ของน้องกลับมาไม่เจอน้องค่ะ
ก็เลยออกตามหามาพบน้องเนี่ยเดินนะคะเดินอยู่ใกล้บ้าน
ก็เลยพยายามที่จะเค้นถามน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่สุดแล้วน้องก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับคุณแม่ฟังนะคะ
สำหรับเรื่องของคดีความค่ะขณะนี้นะคะตำรวจท้องที่
ก็คือตำรวจสนหัวหมากบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อยื่นขอสารอนุมัติออกหมายจับบังนัด
โดยพบว่าตอนนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุหลบหนีอยู่ในพื้นที่สนบึงกลุ่ม
เพราะฉะนั้นไม่นานนะก็น่าจะได้ตัวคนเกาะเหตุบางนัด
ตอนนี้รู้เรื่องของชื่อนามสกุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่ไว้ใจเคยไปรับไปส่งลูกอยู่เป็นประจำสุดท้ายก็ไว้ใจไม่ได้
อันตรายเอาจริงขนาดพ่อแม่ขนาดญาติไม่ได้ว่านะ

ค่ะตามตัวบังนัดกันต่อไปนะคะ